ช่วงนี้เรามาดูเรื่องราวของพีชพ่อค้าลอตเตอรี่กันหน่อย
สุดท้ายก็ทนแรงกดดันจากตำรวจจากสังคมจากครอบครัวไม่ไหว
เพราะว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าพอมันเกิดเหตุเนี่ย
ทุกคนมีผลกระทบหมดเลยรอบตัวของพีชเอง
ใช่ค่ะตั้งแต่ตอนเช้าวันเสาร์ที่เราตามข่าวกัน
แล้วก็เขาก็มีการสารภาพกับเพื่อนสนิทเพื่อนที่ไว้ใจได้คนนึงเนี่ย
บอกว่าตอนนี้อยากออกมาสารภาพหลังจากนั้นก็หายไปเลยค่ะ
เสาร์อาทิตย์ วันจันทร์ตอนเช้าเมื่อวานเรายังอ่านข่าวอยู่เลย
แล้วตลอดระยะเวลาที่เขาหายไปเนี่ยเขาก็ดูข่าวตัวเองอยู่นะ

ตามข่าวตัวเองอยู่อยู่ที่โรงแรมม่านรูดในพื้นที่แถวนั้น
รวมถึงที่นครปฐมด้วยค่ะแล้วก็เมื่อวานนี้คุณผู้ชมประมาณสักช่วงสาย
ก็มีข่าวความเคลื่อนไหวมาว่าตำรวจสามารถคุมตัวพีชได้แล้ว
ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเมื่อวานนี้กันหน่อยนะคะ
นี่แหละเป็นจังหวะวินาทีที่เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสพโคกขามเนี่ยคุมตัวพ่อค้าพีท
หรือว่านายธนวัฒน์คำแหงพลที่เป็นพ่อค้าลอตเตอรี่
แล้วก็บอกว่ามีคนถูกรางวัลที่แผงเขาเก้าสิบล้านบาทคุมตัวมาได้นะคะ
เพราะว่าญาติของนายพีชก็มีการติดต่อตำรวจขอเข้ามอบตัว
แล้วบอกว่าให้ไปรับตัวที่บ้านหลังหนึ่งที่สมุทรสาคร
ทีนี้เจ้าหน้าที่เดินทางไปรับตัวในพีชมา
มาถึงสพโคกขามตอนประมาณสัก สิบเอ็ด โมง
หลังจากนั้นก็มีการสอบปากคำ

มีการนำตัวในพีชมาแถลงข่าว
แล้วก็มีพลตำรวจตรีมานะอินพิทักษ์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรสาคร

นี่ค่ะนั่งโต๊ะสัมภาษณ์
รวมถึงด้านข้างก็มีทนายของนายพีช
ก็คือร้อยตรีศักดิ์ชายมีสมบูรณ์ทนายความนะคะ
ก็มาที่สพโฆขามด้วย
ซึ่งนายพีชตอนแถลงข่าวก็ยกมือไหว้ขอโทษสังคมค่ะ

รู้สึกผิดกับทุกอย่างที่ทำลงไป

ขอโทษเจ้าของแผงลอตเตอรี่ ครับ
ขอโทษทุกคนที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง

เพราะว่าบางคนเขาก็สละเวลาเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศเลยนะคะ
อะทีนี้เดี๋ยวไปฟังเสียงที่เขาขอโทษกันหน่อยละกันนะคะ
ผมต้องกราบขอโทษทุกคนในโลกโซเชียล
ทุกคนในประเทศไทยที่ติดตามแล้วก็เฝ้าดูข่าว

ผมมันเป็นการผิดพลาดการเล่นเล่นของผมที่

ครับว่ามีคนถูกเก้าสิบล้านนี่คือเป็นการเล่นกันในกลุ่ม
แต่ผมไม่รู้ว่าภาพมันหลุดออกไปได้ยังไง

ว่าภาพมันไปได้ยังไง
ผมก็เลยนึกแค่ว่า ทำไมมันถึง ออกข่าว
โดยที่ว่าผมเป็นคนโพสต์ตามหาคนถูก
แต่ผมก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่
ทีนี้พี่นักข่าวจี้มาผมผมก็ต้องตอบไหลไปตามน้ำอะ
นี่ฮะหลังจากประโยคที่คุณพีชได้พูด
นักข่าวถามนะว่าอ้าวถ้าคุณไม่ตั้งใจเนี่ย
ทำไมคุณไม่ยอมรับตั้งแต่ช่วงที่เริ่มเป็นข่าวแล้ว
คุณจะไปออกทีวงทีวีทำไมแล้วทำไมคุณถึงไม่บอกความจริงสักที
คือเขาก็บอกนะว่าวันศุกร์ที่เขาไปออกรายการเนี่ย
แล้วมันมีจังหวะที่เขานั่งหันหลัง

หันหลังให้กล้องแล้วก็ร้องไห้เอามือกุมหน้าผาก
จังหวะนั้นน่ะคือเขาแวบมาเลยอยู่แล้วว่าแบบ
เอ๊ะหรือจะสารภาพตรงนี้เลยจะเอาตรงนี้เลยดีไหม

มันเป็นช่วงที่แบบตัดสินใจไม่ถูกอะคุณ
แต่ก็ยังยืนยันอยู่นะว่าเขาเสียใจที่คนไปว่าเขาโกหกอะไรอย่างนี้นะ
มีต้นคั่วมีแชทไลน์กับลูกของลูกค้า
สุดท้ายก็ต้องรับสารภาพผิดทั้งหมดว่าไม่จริงเลย

เรื่องที่บอกว่าถูกล้านสองบ้าง
มีลูกค้ามาซื้อลอตเตอรี่แผงเขาถูกล้านสองบ้าง

เขาบอกว่าจริงมีถูกแค่สามตัว
เป็นรางวัลเลข๓ตัวเฉยนะคะ
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าหลังจากนี้ยังยืนยันนะ
ว่าจะขายลอตเตอรี่ต่อไปจะเดินขาย
ต่อให้คนจะซื้อไม่ซื้อยังไงเนี่ย
บอกว่าต่อให้ขายได้แค่ใบเดียวก็จะขายต่อ
ใช่ค่ะทีนี้หลังจากที่แถลงข่าวเสร็จแล้ว
ช่วงสักประมาณ สามโมงสี่สิบห้า
ทางด้านพลตำรวจตรีมานะอินพิทักษ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรสาครก็บอกแหละ
บอกว่าตอนนี้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายพีช
ตามหมายจับสรุปแล้วนะตอนนี้นะคุณผู้ชม

เลยแจ้งไปตั้งแต่ตอนแรกคือความผิดพรบคอมพิวเตอร์
คือเรื่องของช่อกงประชาชน

แล้วก็สี่คือการปลอมแปลงเอกสารทางราชการ
แล้วก็เมื่อวานก็มีการคุมตัวไว้ที่สนโคกขาม
บรรยากาศช่วงเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้มีใครมาเยี่ยมนะ
ไม่ได้มีทางครอบครัวหรือว่าแฟนมา
ทีนี้ตำรวจเขาก็เห็นแหละว่าในพีชก็นั่งเอาหลังพิงกำแพง

ตำรวจเขาก็เมื่อคืนเขาก็เอาพัดลมมาให้
กลัวว่าในพิษจะโดนยุงกัด
แล้วเดี๋ยวรอดูว่าหลังจากนี้
แม่ของนายพีชจะมีการเตรียมเงินสดหรือว่าเตรียมหลักทรัพย์อื่น
มาประกันตัวที่ศาลจังหวัดสมุทรสาครในวันนี้ไหมนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยมันก็มีเรื่องของแฟนสาว
แฟนสาวคือคุณปุ๋ยนงลักษโสดาจันทร์
ตอนนั้นที่ไปทำข่าวเราก็เห็นนะช่วยกันช่วยกันขายลอตเตอรี่

เป็นที่สนใจคนเห็นข่าวก็โอ้แฟนสวยจังเลยนะ
แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ถามว่าเอ๊ะพอมันมีเรื่องมีราวแบบนี้
ข่าวที่ออกมาตอนแรกเนี่ยคือญาติของแซนเนี่ยนะ
มาบอกให้พีชเลิกขาดไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกันอีก
หลังจากนี้ต่อไปแล้วพีชเขาก็บอกว่าเขาก็ต้องรับสภาพ
แต่ทีนี้ต้องมาดูเพราะว่าหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ย
หายหน้าหายตาไปแล้วนะพอพีชถูกคุมตัวได้
แฟนสาวก็ไม่ได้ออกมาอยู่ปรากฏตัวต่อหน้าสื่อ
ทางด้านว่าที่ร้อยตรีศักดิ์ชายมีสมบูรณ์ทนายความของพีช
ก็บอกว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณพีชกับคุณปุ๋ย

แล้วก็แฟนยังโทรมาให้กำลังใจในพีช
บอกว่าให้สู้ทนายความก็เลยบอกว่า
คือแสดงว่าทางญาติของฝ่ายหญิงต้องการจะให้เลิก
เพราะว่าทำให้ก็ค่อนข้างจะเสื่อมเสียชื่อเสียง
แต่ว่าฝ่ายหญิงเองก็ยังคงรักกันดีอยู่
ยังให้โอกาสให้กำลังใจกันอยู่นะครับ ใช่ค่ะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ผู้กำกับสพสมุทรสาคร
ก็บอกด้วยนะพูดถึงหลักฐาน

บอกว่าผู้ต้องหาคือคุณพีชให้การว่าทิ้งไปแล้ว
แล้วนักข่าวก็ถามถึงบุคคลอื่นว่าจะมีส่วนร่วมไหม

เดี๋ยวอันนี้จะต้องขึ้นอยู่กับหลักฐาน
เพราะว่าชุดสืบสวนเองก็จะไปตรวจสอบหาพยานหลักฐานต่อไป
ถ้าเกิดว่าโยงไปถึงใครปั๊บเนี่ยก็ต้องมีการเชิญตัวมาสอบปากคำ
ส่วนในพีชเนี่ยเคยถูกจับข้อหาขายสลากกินแบ่ง
เกินราคาที่จังหวัดเลยมาแล้วด้วย

ทีนี้เนี่ยหนึ่งบุคคลที่มีคนชื่นชมเยอะบอกว่า
โอ้โหเซนต์แรงเซนต์ดีจังเลยไปจับผิดได้ยังไง
ทำให้เรื่องราวมันถูกเปิดเผยออกมา

ไปเอาผิดทั้งพีชทั้งแฟนของพีชทั้งยี่ปั๊ว
เขาบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันมีการทำเป็นขบวนการหวังผล
เรื่องของการตลาดคุณผู้ชมนะฮะ
นายอัจฉริยะเมืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ก็นำหลักฐานหอบหลักฐานไปเลยครับ
เอกสารลอตเตอรี่ที่มีการตัดต่อตัดแปลกของพีชเจ็ดแผ่น
ปกสลากที่พีชนำไปโชว์หนึ่งแผ่น
เอกสารหวยชุดอีกหนึ่งแผ่นทั้งหมดทั้งมวลไปร้องต่อสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

ก็ขายเลขชุด สิบห้า ฉบับนี้ไป
ซึ่งถูกรางวัลที่หนึ่ง เก้าสิบ ล้านให้กับพีช
เพราะว่าการนำเลขชุดไปจำหน่ายแน่นอนมันมีความผิด

เขาห้ามรวมชุดห้ามจำหน่ายเกินราคาอยู่แล้ว

เหตุใดล่ะยี่ปั๊วถึงมีลอตเตอรี่ไปขาย
จำนวนมากกว่าโคต้าปกติที่ได้

ไม่ใช่มูลนิธิจะได้โคต้ามาจำหน่ายไม่เกินห้าเล่ม
แต่ทำไมพีชได้รับมาจำหน่ายมากกว่าที่กำหนด
แล้วยังมีสลากก่อนถึงวันกำหนดโคต้าให้จองให้ซื้อกันด้วยนะ

ซึ่งโคต้าของคนปกติจะได้รับสองรอบ
คือวันที่เจ็ดกับยี่สิบสองของทุกเดือน

มีการโพสต์ขายก่อนถึงกำหนดที่จะให้โคต้าเหรอ

ตั้งแต่วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ทั้งอาทิตย์อะ เออ

ไปซื้อไปจองทางออนไลน์ใช่ไหมทางไลน์ด้วย

ที่สำคัญยังจำหน่ายเกินราคา
ก็ห้าร้อยห้าใบนะฮะก็เป็นการเอาเปรียบประชาชนด้วย
ใช่เพราะว่าปกติถ้าเกิดว่าเป็นห้าใบ
เอาจริงดิฉันซื้อไหมล่ะ

แปดสิบไง แปดห้าสี่สิบสี่ร้อย เออมันต้องใบละความจริงห้าใบสี่ร้อยแต่เนี่ยขายห้าใบห้าร้อย เออถูกต้องนะครับ
แล้วเขาบอกว่ายังเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นการทำเป็นขบวนการ
เพื่อหวังผลทางการตลาดเพราะว่าหลังจากพีชโพสต์เฟซบุ๊คไป
ก็มีคนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเก้าสิบล้านเนี่ยมีคนแห่ไปซื้อกับพีชเยอะแยะมากมาย
แต่ละวันได้มากกว่า๑ล้านบาทคุณผู้ชม
ทั้งหมดทั้งมวลก็เลยอยากจะให้มีการดำเนินคดีกับพีชกับภรรยา

ถ้าอยู่ในมือพีชจริงในวงการหวยเขารู้เลยว่าเป็นไปไม่ได้เลย
เพราะต้องใช้ทุนถึงเป็นล้านล้านล้านบาทนะครับไม่มีทางที่พีชจะมาได้
โดยปกติถ้าแผงของพีชเนี่ยนะครับในการซื้อขายลอตเตอรี่เนี่ย
อันนี้คือทุกวันที่เจ็ดพี่จะต้องไปซื้อแบบนี้
กับวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ โดยออนไลน์
มันจะบอกเลยว่าใครเป็นคนซื้อซื้ออะไร
แต่ว่าเนื่องจากเนี่ยเราสังเกตจากสาม สี่ ห้า หกเนี่ย
พีชเนี่ยมีหวยชุดเนี่ยนะครับมาขายจำนวนมากหวยปีกนี่จะขายน้อยมาก

เขามีปกสลากสิบห้าชุดได้ยังไงถูกไหม

วงการครั้งนี้
มันมียี่ปั้วเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องแน่นอน
มันเป็นไปได้ไงที่พีชขายสิบห้าใบ

อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราให้ผอกองสลากดำเนินการ
แล้วก็อยากให้ผู้ใหญ่ของรัฐบาลเนี่ย
ลงมาดูเรื่องนี้อย่างจริงจังเพราะว่าไม่นั้นเนี่ย
ประชาชนทั่วประเทศต้องซื้อหวยแพง
ทั้งที่คุณบอกว่าคุณออกรางวัลออกสลากมาตั้งเก้าสิบล้านฉบับ

ถ้าคุณจะมีการล็อกสเปคได้นะครับ
มันก็จะเป็นแบบนี้แหละประชาชนก็ต้องซื้อหวยแพงอยู่เหมือนเดิม เนี่ยฮะ
และคุณอัจฉริยะก็บอกว่าเขาถูกคมขู่ด้วย
ให้หยุดเคลื่อนไหวเรื่องนี้ด้วยนะฮะ
รวมไปทั้งให้ตรวจสอบเจ้าที่ของสำนักงานสลาก
ทำไมไม่ช่วยกันตรวจสอบหรือว่ามีการตัดต่อ
หรือว่ามีการตัดแปะมีการปล่อยปะละเลยหรือเปล่า

ควรจะแก้ไขเรื่องของปัญหาเกินราคา
เรื่องของการจำหน่ายสลากแล้วก็มาเฟียกองสลากด้วย
ขบวนการนี้มีเม็ดเงินหมุนเวียนกว่า เจ็ดพัน ล้านบาทต่อปี
ค่ะแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยนายธนวัฒน์พลวิชัย

หรือว่าไม่ได้ลงทะเบียนจองซื้อกับทางสำนักงานสลาก
ก็เลยตัดสิทธิ์ของพีชไม่ได้
แต่เดี๋ยวจะไปตรวจสอบเพิ่มเติมว่าไปเอาสลากรวมชุดมาจากใคร
แล้วก็ตัดสิทธิ์จองซื้อรวมถึงขึ้นบัญชีดำเลยนะคะ
บอกว่าเรื่องนี้มันเป็นผลพวงเป็นดาวกระจาย
ต้องไปตรวจสอบหลายคนทั้งยี่ปั๊วทั้งกองสลากทั้งหมดทั้งมวล
แล้วก็นำไปสู่ต้นตอนเรื่องของมาเฟียด้วยนะฮะ